คราวนี้ขอใช้พื้นที่ตรงนี้ประกาศเลยละกัน
ใครเป็นเจ้าของมารับที ครูสาวคนนึงค่ะ อะไรเอ่ย
เขาไปเก็บลอตเตอรี่ได้ทั้งหมดสี่สิบหกใบเป็นปึ้งเลยค่ะ
ตกอยู่ที่ชายหาดแสงจันทร์ริมทะเลที่จังหวัดระยอง
เขาก็เลยเอาไปแจ้งความตามหาเจ้าของนะคะ
เลขอะไรอะออกมาครบเลยเหรอ
เพียบเลยอันนี้ต้องน่าจะหล่นจากแผงแล้วล่ะค่ะ

มาเป็นปึกอะค่ะแล้วก็ตกลงมาแบบนี้จนเขาต้องนำไปแจ้งความ

แผงซ้ายเนี่ย แผงซ้ายเหรอ
คุณผู้ชมผู้ที่เก็บได้เนี่ยนะคะก็คือนางสาวละดาวันยอดญาติไทย
อายุ สี่สิบ ปีเป็นอาจารย์วิทยาลัยเทคนิคมาบตาพุธ
ใบทั้งหมดที่เห็นเมื่อสักครู่เก็บได้
ก็เลยเอาไปแจ้งความกับตำรวจสภเมืองระยอง
เขาเล่านะคะว่ากำลังทานข้าวอยู่ที่ชายหาดแสงจันทร์
ก็ไปเจอลอตเตอรี่เนี่ยตกอยู่ชายหาด
มีตัวหนีบสีดำหนีบอยู่ด้วยนะคะตอนที่เก็บได้
ก็เลยหยิบมาดูก็เห็นว่าเป็นงวดล่าสุดที่จะออกวันนี้
ตอนแรกเก็บได้นั่งรออยู่สักพัก
คิดว่าเจ้าของตามหาแล้วต้องมาเอาแน่
รอไปนานสักพักใหญ่ไม่เห็นใครมาเลย
ก็เลยมาแจ้งความกับตำรวจนะคะ

น่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่ปั่นจักรยานขายตามชายหาด
แต่อาจจะยังไม่รู้ตัวไงว่าทำตกเอาไว้

หากใครเป็นเจ้าของสลากนำหลักฐานไปยืนยัน
ขอรับคืนได้ที่สภเมืองระยอง
เพราะเขามีเขาเรียกว่าเป็นข้อกำหนดเอาไว้
ว่าหากลอตเตอรี่ดังกล่าวถูกรางวัล
แล้วไม่มีเจ้าของมารับคืนภายในหนึ่งปี
ทั้งหมดจะตกเป็นผู้ที่เก็บได้นะคะ
โอ้แล้วถ้ามันถูกกว่านี้อะ